มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
แล้วก็ภาพจากหน้ารถคันหนึ่งเห็นชัดเจนเลยว่ารถกู้ภัยเปิดไฟวิวอวิวอแล้วนะครับ
แต่ปรากฏว่ามีรถคันหนึ่งตัดหน้าจนโดนชนแล้วก็รถขาดสองท่อนเลยนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะถือว่าเป็นอุบัติเหตุระทึกนะฮะ
เพราะว่ากล้องหน้ารถของทีมงานกู้ภัยคือคันนี้จับภาพวินาทีอุบัติเหตุ
ขณะที่ขับตามหลังรถตู้กู้ชีพหน่วยกู้ภัยสว่างพรกุศลประยองนะครับ
ซึ่งกำลังทำความเร็วอยู่ในเลนขวา
จู่มีรถกระบะมิร่าสีขาวซึ่งอยู่ในเลนซ้าย
เปลี่ยนเลนกระทันหันเข้าขวากระทันหันแบบนี้คุณ
โดนชนไปเต็มนะฮะจนรถมิร่าเนี่ยคุณเห็นไหม
ขาดสองท่อนเลยนะฮะพลิกตีรังกาล้อชี้ฟ้าแบบนี้นะครับ
คนขับกระบะมีร่าทราบชื่อต่อมาก็คือนางสาวอภิรมฤดีอายุ ห้าสิบสี่ ปี
เป็นพนักงานอบตบ้านแรงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ซึ่งกำลังขับรถไปทำงานกระเด็นออกจากตัวรถ
ตกลงไปในร่องคูน้ำเกาะกลางถนน

จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณหน้าซอยตากาศ
ที่ถนนสุขุมวิทย์ตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ
ทีนี้สอบสวนนายวิวัลนะครับ
วิวัลชาวสวนอายุหกสิบปีซึ่งเป็นคนขับรถตู้กู้ชีพ
ซึ่งยืนรอให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้รับแจ้งอุบัติเหตุ
มีรถบรรทุกชนรถยนต์และมีผู้บาดเจ็บติดอยู่ภายในรถ
บริเวณสาราแดงตะมนตะพงอำเภอเมืองนี่แหละครับ
จึงนำทีมงานกู้ภัยเพื่อนำเครื่องมือตัดทางไปช่วยเหลือ
และขณะกำลังขับรถมาทางเลนขวา
เพื่อไปส่งคนเจ็บที่โรงพยาบาล
จู่รถคู่กรณีขับตัดหน้ากระชั้นชิด
ไม่สามารถหยุดรถได้ทันเพราะว่าตอนนั้น
รถของกู้ชีพกำลังทำความเร็วอยู่ไงคุณ

จากนั้นก็รีบจอดแล้วก็ลงมาช่วยเหลือ
คนที่ขับรถมิราสีขาวคันนี้นะฮะ ยังไงตัดตัดหน้าเลย ตัดหน้าเลยครับมีคลิปอยู่มีคลิปอยู่
วิ่งลงมาดูคนนะอยู่ในรถหรือเปล่า คน

ลงไปเอาคนออกมาก่อน ตอนแรก
คนขับรถบอกว่าเบรกไม่ทันจริงนะ

กับครอบครัวของนางสาวพิรมฤดีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
ส่วนอุบัติเหตุที่เขากำลังจะไปช่วยเหลือกันนะคุณนะ
เพราะว่ามีรถขออภัยมีคนติดอยู่ในรถที่ถูกรถใหญ่ชนเนี่ยนะครับ
ก็ประสานให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยอีกชุดเนี่ย
นำอุปกรณ์เครื่องตัดถ่างไปช่วยเหลือ
เคสนั้นก็ปลอดภัยแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องทางคดีตำรวจตรวจสอบหลักฐานในจุดเกิดเหตุนะครับ
เชิญตัวคนขับรถตู้กู้ชีพไปทำการสอบสวนเพิ่มเติม
ก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ